เรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็มีกระจายอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ

เป็นเจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคมนะคะ
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นนั่งดื่มสุรากันอยู่
ก็เลยสุ่มตรวจปัสสาวะปรากฏว่าเจอฉี่สีม่วงหนึ่งคนค่ะ

ก็บอกว่าไปซื้อยาเสพติดมาจากวัยรุ่นคนหนึ่งในพื้นที่
สรุปแล้ววัยรุ่นคนนั้นก็คือลูกชายสารวัตรกำนันตำบลหนึ่งนั่นเองนะคะ

รักษาราชการแทนในอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ก็สอบปากคำนายนพรัชเนียนไทยสงศ์หรือว่าเฟสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
เฟสเนี่ยเป็นลูกชายสารวัตรกำนันตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านด่านนี่แหละค่ะ
นายเฟสคนนี้ใช้อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ยิงใส่เจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บด้วย

เหตุการณ์เริ่มขึ้นก็คือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำกำลังออกตรวจ
ก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนึงนั่งดื่มสุรากันอยู่

ก็เจอสารเสพติดในร่างกายหนึ่งคน
สอบถามไปมาก็ซัดทอดว่าซื้อยาเสพติดมาจากชายวัยรุ่นในพื้นที่
พอได้ข้อมูลมาเสร็จเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านเป้าหมายค่ะ
ก็ไปเจอนายนพรัชคนนี้นี่แหละ
เดินถือวัตถุคล้ายกับอาวุธปืน
เจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเข้าตรวจค้น
แต่ว่านายนพรัชขัดขืนและต่อสู้
ใช้ปืนลักษณะคล้ายกับฉมวกอัดลม
และใช้กระสุนที่ทำด้วยไม้มีปลายแหลม

ซึ่งกระสุนไม้นี้เนี่ยปักเข้าไปที่ช่องท้องของนายจตุรงค์วิชัยดิต
ซึ่งเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ

นายนพรัชได้ก็ตรวจค้นเจอยาบ้าสามเม็ดก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำ
นายนพรัชให้การนะคะว่าปกติแล้วตัวเองมีอาชีพตัดอ้อย
แต่ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนได้แนะนำให้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
จะมีการนัดส่งยาบ้ากันตามจุดวางไว้ที่ป่าอ้อยข้างทาง

ทำแบบนี้มาแล้วหนึ่งเดือนสุดท้ายก็มาถูกจับกลุ่มได้